บางกอกกราสบีซีที่เพิ่งจะถ่ายแล้วสดไป
การแข่งขันในรอบแบ่งกลุ่มรอบที่

แต่ว่าไม่เสียหายเพราะว่าเราไม่ได้ตกรอบอะไรนะครับ
เจอกับทาง ป้าอีเซินเจิ้นนะครับทีมจากจีน
ซึ่งเป็นการแย่งแชมป์ของกลุ่มเอฟนะครับ
ปรากฏว่าสาวบีจีสู้สนุกเลยครับ

บางกอกกราสนั้นจะเจอกับเหรียญเวียดโพสต์แบงค์นะครับ

ไทยรัฐทีวีถ่ายละสดตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาที

รอชมกันได้ในวันศุกร์นี้นะครับ